ต่อกันที่เรื่องของชุมชนเข้มแข็งปราศจากยาเสพติดกันบ้างนะคะ
ก่อนนี้ค่ะก่อนหน้านี้นะคะในชุมชนเกาะกลางในเขตคลองเตยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นชุมชนที่ค่อนข้างมีปัญหาเรื่องของยาเสพติด
แต่ว่า ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วเพราะว่ามีการนำเรื่องของศาสตร์นาฏศิลป์เข้ามาสอนเยาวชนครับ
จนทำให้ลืมเรื่องของยาเสพติดไปเลยนะคะ
สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือว่าสสคค่ะ
ได้ร่วมกับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จัดกิจกรรมนาฏศิลป์
สร้างคนพลังเด็กและเยาวชนด้วยศิลปะวัฒนธรรมไทย
จากชุมชนคลองเตยสู่ชุมชนเกาะกลางค่ะ
นางจูไรรัฐเครือพิมายนะคะเป็นเลขานุการชุมชนเกาะกลางบอกว่า
ชุมชนเกาะกลางมีประชาชนอาศัยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบคนนะคะ
ที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นแหล่งชุมชนแออัดค่ะ
แล้วก็มีปัญหายาเสพติดด้วยจนเกิดเหตุการณ์ถูกวางเพลิงนะคะในปี สองพันห้า
ทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายยี่สิบหลังทางสำนักงานทรัพย์สินค่ะ
จึงสร้างที่อยู่ให้ใหม่สร้างให้กับคนชุมชน
แล้วก็จากนั้นคนในชุมชนก็ได้ร่วมใจกันต่อสู้นะคะ
นี่ก็เป็นเด็กๆ ใน ชุมชนนะคะที่ออกมาแสดงความสามารถกันโดยเฉพาะเรื่องของนาฏศิลป์ น่ารัก จ้ะ

อกจากนี้มีการวางกฎเหล็กห้ามยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
แล้วก็ได้ส่งเสริมให้เยาวชนเรียนรู้ด้านหน้าตสิน
หวังที่จะกล่อมกล่าวจิตใจให้เด็กในชุมชนนี้มีความอ่อนโยนมากขึ้น

จากเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการก็ได้ออกมาพูดค่ะ
บอกว่านอกจากเรียนหน้าตสินแล้วยังได้เรียนรู้เรื่องของศิลปวัฒนธรรม
และวิธีการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมด้วย
ก็มีการสร้างอาชีพเสริมต่างสร้างการเรียนรู้อื่นด้วยนะคะ

ก็คือการผลิตสบู่ ผลิตน้ำยาล้างจาน
เพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนด้วยค่ะ
โดยทางผู้นำชุมชนก็คาดหวังว่าเด็กกลุ่มนี้จะเป็นแก่นำให้กับเด็ก
ในชุมชนอื่นต่อไปค่ะ